คุณเฟื่องระดาสารีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ

อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมด้วยนะคะ

น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนะฮะ

ปรบไว้ก่อนได้ปรบไว้ก่อนได้
ตอนนี้นะฮะทราบว่าได้เหรียญทองแดงเพิ่มนะฮะ

เทคอนโดก็ชนะเม็กซิโกไป สิบห้าต่อสาม นะครับ
โอ้โหสาวคนนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน
เก่งชะกาดเหมือนกันนะครับ
เป็นรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงโอลิมปิกเกม
ดีใจด้วยนะครับ ส่วน แปดโมงสิบห้า รอลุ้นน้องเทม รอลุ้นน้องเทม

ว่าจะสู้ได้เหรียญทองหรือเปล่าว่าจะไม่ว่าจะนะ

เออ รอลุ้นพร้อมกันนะคะ ตื่นเต้นเช้านี้นะคะใช่ครับ
ส่วนเรื่องของที่ต้องลุ้นกันเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นข่าวใกล้สุดสัปดาห์แล้ว
เวลอัพจากมอเตอร์ไซค์ยกระดับเป็นรถพ่วงกันเลยทีเดียว

รุ่นเลยทีเดียวขับสวนเล่นเหมือนแบบโอ้เป็นรถเล็กเปล่าเลย
รถใหญ่มากนะคะแล้วก็ขับรถกลับรถหนีตำรวจแบบนี้แหละค่ะ
ที่เราไฮไลท์เป็นสีซีเปียไว้นะคะ ก็คือรถพ่วงที่ใช้ความเร็วสูงนี่แหละครับ
วิ่งย้อนสอนอยู่บนถนนพหลโยธินช่วงจังหวัดสระบุรีค่ะ
วิ่งอยู่เลนขวาอย่างไม่เกรงกลัวอันตรายเลยทีเดียว
เป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตรนะคะ ทำให้รถยนต์คันอื่นๆที่วิ่งสวนมา อืม
ต้องหลบชิดขอบทางกันจ้าละวันเลยทีเดียว

นั่นน่ะสิ แล้วก็ที่เราวงกลมไว้นั่นก็คือเป็นตำรวจนะคะ ที่ขี่ไล่ตามขี่มอเตอร์ไซค์ตามนี่แหละ
เอาตรงนะคุณถ้าคนดูหลายคนหรือว่าในโลกโซเชียลอาจจะเรียกตรงเลย

พุ่งนรก จริงนะคะเขาเรียกว่าเป็นเทรล teaser Fast แปดหรือเปล่า ไม่ใช่ นะคะบางคันเนี่ยถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมที่รถที่อยู่ในถนนฝั่งนั้นเนี่ยก็ต้องเหยียบเบรกตัวโก่งนะคะ เออ เออนั่นสิครับอืม
จอดนิ่งเพื่อเปิดทางให้รถพ่วงเนี่ยวิ่งสวนเลนขึ้นไปอย่างน่าระทึกค่ะครับ
ในคลิปนะคะจะเห็นว่านี่แหละตำรวจก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมา
ไล่ตามมาติดๆเพื่อสกัดจับรถนะคะสุดท้ายตำรวจก็สามารถจับกลุ่มคนขับรถพ่วงเอาไว้ได้
โชคดีมาก ๆ ที่ไม่เกิดอุบัติเหตุกับใครขึ้นในครั้งนี้
รวมถึงตำรวจด้วยนะนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งภายหลังปรากฏว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถพ่วงคันนี้อย่างเด็ดขาด
แล้วก็ใช้บทลงโทษสถานหนักค่ะ
จากพฤติกรรมแบบนี้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เป็นภัยบนท้องถนน
ขณะที่คนขับรถบรรทุกบางคนก็ออกมาตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรง
เพราะว่าบอกว่านี่เป็นการทำให้ภาพลักษณ์ของคนขับรถบรรทุกเสียหาย
บางรายก็ตั้งข้อสังเกตเอ๊ะต้องเมาแน่เลยขับรถขนาดนี้นะคะ
หรือไม่ก็ต้องทำผิดอะไรมาก็เลยถึงกล้าหนีตำรวจแบบบ้าบินค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ขณะเจ้าหน้าที่ตั้งด่านความมั่นคงได้พบรถบรรทุกพ่วง
วิ่งย้อนสอนขาขึ้นมุ่งหน้าจังหวัดลบบุรี
ตั้งแต่บริเวณสี่แยกห้วยบงจนถึงสี่แยกหนองม่วง

เพราะดีที่ไม่เฉียวชนผู้อื่นนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าสกัดจับ
พบว่าผู้ขับขี่เนี่ยชื่อนายนุชากระทุ่มทอง

ตามที่ชาวเน็ตเขาสังเกตกันเลยนะคะ

สูงถึง สองร้อยสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ดื่มไปกี่ขวดครับพี่ นั่นน่ะสินะคะ
เมืองต้นก็เลยแจ้งข้อหาขับรถขณะมืนเมา
แล้วก็ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะ คะ ครับ
อันตรายบางคนเนี่ยรู้สึกว่าไม่เมาหรอกแค่นี้ขับได้นะคะ

สวนเลนซะอันตรายขนาดนี้นะ
คนที่ขับมาเนี่ยเขาก็ ไม่โอเคจริงใช่
คือมอเตอร์ไซค์ก็ว่าแย่แล้วนะคะ
ดูตัวเองนิดนึงน้ำหนักเท่าไหร่

เตือนไว้อย่าทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ